ต่อกันที่หนุ่มหน้าใสกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มอินสารินคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าเห็นหน้าหล่อๆใสๆแบบเนี้ย
เป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ขยันมากนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วเนี่ย
อินเนี่ยเขายังมีธุรกิจเยอะแยะมากมายเลยนะคุณผู้ชมมาเยือนถึงไทยรัฐทั้งทีนะคะ
ก็เลยต้องคว้าตัวอินสารินมาถามถ่ายเรื่องธุรกิจกันหน่อยคุณผู้ชมธุรกิจที่หยิบจับอยู่ตอนนี้มีอยู่ สี่ห้า ธุรกิจเลยนะ
ไม่ธรรมดานะทั้งร้านเบเกอรี่โฮมคาเฟ่แบรนด์เสื้อผ้าเครื่องประดับอสังหาริมทรัพย์โอ้โหเพียบเลยอะ
เรียกว่าตอนนี้ได้ทำธุรกิจไปจนบรรลุเป้าหมายแล้วนะคะธุรกิจก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น
เจ้าตัวบอกว่าอยากจะรับงานแสดงอีกตอนนี้นะคะน้องอินเนี่ยเขาเป็นนักแสดงอิสระเนาะ
พร้อมกับเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆอินเนี่ยยังบอกอีกนะคะกับน้องปัดบันเทิงไทยรัฐว่า
อยากจะกลับไปเล่นซีรีส์อีก ปีนี้นะเราอาจจะได้เห็นอะไรใหม่
จากน้องอินสารินอีกเพียบแน่แน่นะคะว่าแต่ว่างานปังแบบนี้
ธุรกิจกำลังพุ่งขึ้นแบบนี้อดถามไม่ได้จริงอินจ๋า
อินไปมูเตลูที่ไหนมาหรือเปล่าลูกทำไมถึงปังได้ขนาดนี้

ปีที่แล้วไม่มีการถ่ายทำเลยแล้วเพราะว่าเราออกมาทำธุรกิจเต็มตัวอย่างเงี้ย
แล้วปีนี้โอเคหลายอย่างเริ่มลงตัวมากขึ้นแล้ว
เราก็รู้สึกว่าโอเคเราอยากกลับมาทำสิ่งที่เรารักจริง
ก็คือการแสดงครับผมก็เลือกรับสิ่งที่เหมาะสมกับเราด้วยครับผมไหว้พระทำบุญอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม
ใช่ขอพรมากกว่า โอ้โหรอติดตามผลงานได้เลยนะคะ หรือว่าจะรออุดหนุนธุรกิจของเขาก็ได้มีมากมายหลายแบรนด์เหลือเกิน ไม่หวั่นไม่ไหวเนาะเก่งจัง